ไปดูต่อกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
ใบเฟิร์นพิมชนกเธอคนนี้เนี่ย
อกจากเป็นสายสวยแล้วเขาก็เมาส์กันเยอะว่าเธอเป็นสายเสียบด้วย
ไอ้ที่ว่าสายเสียบเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ก่อนหน้านี้ค่ะมันมีข่าวลืมมาว่าใบเฟิร์นพิมชนกเนี่ย
แล้วคนก็เมาส์กันว่าเออใบเฟิร์นเนี่ยจะมาเสียบบทนางเอกแทนแมทพิรณีนะคะ

องตวนเนี่ยตามขายขนมจีบไม่หยุดเลย
นะตามคอมเมนต์หยอดกันใน

ตกลงเรื่องทั้งหมดมันเป็นยังไงไปฟังใบเฟิร์นค่ะ
ดีใจค่ะดีใจที่ได้ร่วมงานกับนาย
เรื่องนี้ก็คุยมาโอ้นานแล้วเหมือนกันค่ะสักพักเลยติดต่อกันมาตลอด

เป็นการเล่นแบบที่เฟิร์นไม่เคยเล่นละครแนวนี้มาก่อนในชีวิตดีกว่า
ไม่เคยรู้จักไม่เคยคุย

ส่วนสุดท้ายถ้าใครจะ ไปเขียนแคปชั่นอะไรที่ดูเหมือนต่อกันหรืออะไรหรือเปล่า

แต่โดยส่วนตัวหนูเราไม่เคยรู้จักกันเลย
ไม่เคยรู้จักกันเลยนะคะแต่ว่าตอนที่อองตวนมาในรายการ
ตวนก็พูดมาประมาณนี้แหละเคยสัมภาษณ์อองตวนมาแล้ว
ตนบอกว่าผมก็ได้แค่แบบว่าเป็นเอฟซีเขา
ผมมารู้จักเขาแต่เขาไม่รู้จักผมแน่
ว่าวันนี้ใบเฟิร์นก็ยังยืนยันไม่ได้รู้จักกันนะคะ